Confirm แล้วนะคะเมื่อวานนี้ค่ะทางโรงพยาบาลจุฬาค่ะก็เอ่อ
จดหมายมาบอกนะคะว่าจะแถลงข่าวในวันศุกร์ค่ะวันที่ห้านะคะ
กรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะตอนบ่ายสามโมงค่ะที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นั่นเองค่ะ
เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องนั่นเองค่ะนี่เป็นจดหมายมาเลย

บางอันก็บอกอย่างนี้บางช่องก็บอกแบบนี้ไม่ตรงกันสักทีนะคะ
เพราะว่าโรคนี้ก็มันต้องเอาใจใส่นะคะเพราะว่าอาจจะเกิดกับเราก็ได้นั่นเองนะคะ
ว่าแล้วค่ะก็เลยไปถึงเรื่องหนังนางนาคนะคะ
คุณซายเจริญปูระค่ะซึ่งก็เป็นนางเอกคู่กับพี่เมฆได้เล่าเรื่องขนหัวลุก
คือย่อคร่าวก็คือว่ากว่าหนังเรื่องนี้คุณผู้ชมกว่าจะมาเป็นคุณทรายคุณเมฆเนี่ย
ผ่านกันแคสติ้งมามากมายแล้วจนกระทั่งพี่อุ๋ยนนทรี
ภูมิกับคือไม่ได้นางเอกสักที

ย่าอยากได้แบบไหนก็บอกปรากฏว่าฝันค่ะ
ฝันว่ามีแบบว่าผู้หญิงไม่มีหัวนะคุณผู้ชม

คือเป็นแบบว่ากลีบบัวเดินมาหาเลย

คุณซายเจริญปุระก็บอกว่าเออเนี่ยมาแคสท้ายสุดละ

แล้วตอนนั้นคือพี่เมฆวินัยคือไม่ได้เป็นพระเอกด้วยคุณผู้ชม
แต่ว่าได้แคสพร้อมกันแล้วก็อวยพรขอย่านาคว่า
ถ้าให้ได้เล่นเนี่ยก็ขอให้ได้ละกันปรากฏว่าก็ได้เล่นจริง
ซึ่งตอนแรกไม่ใช่พี่เมฆวินัยด้วยคุณผู้ชม
เพราะอะไรรู้ไหมคะตอนที่ให้นักแสดงมาแคสต์อะ
คือบางคนมีภาพแต่ไม่มีเสียงบางคนมีเสียงแต่ไม่มีภาพ
หมายถึงว่าดูแบบเทคนิคที่ถ่ายทำออกมาแล้วมันใช้ไม่ได้เลย
มีคุณซายเจริญปูระคนเดียวที่ทั้งภาพและเสียงเนี่ย
คือแบบครบนะคะแล้วก็เนี่ยแหละค่ะก็ได้มาเป็นตำนานหนังนะคะ
ซึ่งก็คือร้อยล้านยุคนั้นเลยคุณผู้ชมค่ะ
ก็เป็นเรื่องหล่อนที่หยิบมาเล่าให้ฟังค่ะ
แล้วก็หนังจะมาฉายในครบรอบ ยี่สิบ ปีด้วยนะคะก็ติดตาม
เอาใจช่วยทั้งพี่เมฆนะคะแล้วก็ภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้ด้วย
คือภาพสวยเนื้อเรื่องดีแล้วก็เดินเรื่องได้หลอนมากเลย